มีเหตุระทึกเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะที่จังหวัดชายภูมิ
เช้าวันนี้แหละครับแหมเด็กก็เด็กเล็กทั้งนั้นนะฮะอนุบาลถึงปหก
ครับผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งโหนี่ฮะขี่จักรยาน

เข้าแถวกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ใช่ฮะเนี่ย คือ คือมันขี่มอเตอร์ไซค์มาดีนะที่ว่าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์คือมันไม่ไม่ควรจะขี่เข้ามาตอนนี้อยู่แล้วไง ทั้งเด็กทั้งครูเห็นมอเตอร์ไซค์แล้วนายคนนี้เนี่ยนี่ถือมีด ขี่แบบมาอย่างนี้เลยเนี่ยเขาวิ่งหนีกัน จอดจักรยานยนต์เสร็จมันวิ่งไล่ตามต่อนะฮะ ค่ะ อู้น่ากลัวมากอะ นั่นน่ะสิคะแล้วเด็กเล็กทั้งนั้นเลยเนี่ย ถ้ามาถึงตัวเด็กนี่ยุ่ง
เลยนะ ไม่อยากคิดภาพเลยค่ะ

ตายแล้วโอ๊ย

ขี่เข้ามาโรงเรียนแล้ววิ่งเข้าใส่เด็กเลย

เดี๋ยวเราจะได้คุยด้วยเพราะว่าคุณครูเนี่ย

นี่คือโรงเรียนบ้านน้ำผู้หินลาดนะครับตำบลทุ่งนาลาว

โมงเช้าวันนี้แหละฮะ เด็ก
กกำลังนั่งรอทำกิจกรรม

ได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์แบบ
บิดฮ่อเข้ามาเลยเนี่ยฮะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ถือมีดพระแบบ

จังหวัดตรงนี้ยังมีครูที่คอยดูแลเด็ก

คือจังหวะที่มันพ้นกล้องวงจรปิดไปเนี่ย

คุณครูก็เข้าไปกันเอาไว้ก็ถูกฟันจนบาดเจ็บไป

ถูกกันเอาไว้มีดหลุดมืออะไรนี่ก็

ยังมีมีดอยู่แต่ว่าฟันครูไปแล้วนะฮะ

ตำรวจสพคศได้รับแจ้งเหตุเนี่ย

นำตัวคุณครูส่งโรงพยาบาลนะฮะ

ถึงจะได้ตัวออกมานะครับ

ค่ะ โอ้โห
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
โรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนบ้านน้ำผู้หินลาดนะฮะ
เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะฮะโรงเรียนประจำหมู่บ้าน
สอนตั้งแต่อนุบาลถึงป หก นักเรียนมีหนึ่งร้อยสิบแปดคนนะฮะ
คนก่อเหตุชื่อเริงฤทธิ์บ้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียน
ห่างกันแค่ห้าสิบเมตร ส่วนคุณครูที่บาดเจ็บ
คือคุณครูธวัชชัยนะครับอายุสามสิบสองปีคุณครูธวัชชัยด้วงธรรม
คุณครูธวัชชัยบอกว่าเมื่อเช้านักเรียนกำลังทำกิจกรรม
เคารพทงชาติอยู่หน้าเสาทง อยู่อยู่คนก่อเหตุขี่จักรยานยนต์เข้ามาในโรงเรียน
นักเรียนกับครูก็พากันวิ่งหลบเข้าไปด้านในตัวอาคาร
คนก่อเหตุจอดรถแล้ววิ่งเข้ามาในตัวอาคาร มาถึงมาโวยวาย
เจอนี่คุณครูนะฮะคุณครูคุณครูธวัชชัย
เห็นเลยว่าคุณครูเป็นคนที่เดินปิดท้ายนักเรียน
แล้วก็มีคนนึงเนี่ยที่ คุณครูพาวิ่งเลยนะ ตัวเล็กเนี่ยเห็นไหมตัวเล็กเนี่ย
แล้วพอนายเริงฤทธิ์เนี่ยจอดจักรยานยนต์แล้ววิ่งเข้าใส่ตัวอาคารสีชมพูข้างในเนี่ย
ครูธวัชชัยก็ยืนกันเอาไว้ถูกฟันบาดเจ็บ
ครูธวัชชัยบอกว่าตอนนั้นเนี่ย เริงฤทธิ์เนี่ยตะโกนใส่ครูธวัชชัยบอกลาออกไปเลย
ครูก็งงอยู่ว่าเออทำไมถึงมาบอกให้เขาลาออก
หรืออาจจะเพราะว่าเห็นว่าครูเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่
ซึ่งก็ไม่รู้จักกันหรอกไม่เคยรู้จักนายคนนี้รู้แค่ว่าบ้านเขาอยู่เนี่ย

ค่ะนี่ไงนี่ไงครูธวัชชัยจะเห็นเลยว่าวิ่งปิดท้ายสุดเด็กนักเรียนทุกคนเห็นไหม
ถูกต้องวิ่งจูงตัวเล็กอยู่เห็นไหมคะแล้ววิ่งออกไปทางนู้นอะ
แล้วพอพ้นพ้นมุมกล้องไปเนี่ยนายเริงฤทธิ์วิ่งเข้าไป
ใช่ค่ะ ครูธวัชชัยก็ยืนดักขวางเอาไว้นี่เห็นไหมฮะ
เขาบอกให้ลาออกไปเลย แต่ตอนนั้นครูก็กันเอาไว้นะ
เพื่อไม่ให้เข้าถึงตัวเด็กจนกระทั่งครูเนี่ยลื่นล้ม
นายเริงฤทธิ์ก็เลยเข้ามาใช้มีดเนี่ยจะใช้มีดฟันนะฮะ
ก็เลยต้องยื้อแย่งมีดกันก็เลยโดนมีดบาดนะฮะ
แล้วก็มีบาดแผลจากการลื่นล้มตอนนั้นนะครับ
แล้วชาวบ้านก็เข้ามาช่วยกันนะตะโกนห้ามกัน
ทำให้นายเริงฤทธิ์เนี่ยตกใจแล้วก็ขี่จักรยานยนต์เนี่ย

กลัวครับกลัวแล้วก็สงสารเด็กครับ
เพราะว่าเด็กร้องไห้กรี๊ดตลอดเลยครับก็วิ่งกันไม่รู้ว่าไปทางไหนบ้าง ครับ
ใช่ครับอยู่ต่อหน้าเลยครับแล้วก็เหวี่ยงมีดมาเฉียวจมูก ลบไป

ตอนที่ ตอนที่จับเด็กจับเด็กอยู่แล้วผมเวียงเด็กไป
เขาก็เหวี่ยงมาผมก็ลื่นล้ม แล้วก็ลุกขึ้นได้ผมก็ดันแขนเขา

ได้เราได้สู้เขากลับไหม ไม่ได้สู้เลยครับเพราะว่าผมมือเปล่าสู้ไม่ได้ครับเขาแข็งแรง ก็ได้แค่หลบ
โชคดีนะฮะคุณครูบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเด็กก็ปลอดภัยหมดนะฮะ ตัวคนก่อเหตุก็ถูกคุมตัวไว้ได้แล้ว เด็กๆก็บอกว่าตกใจกันมากนะฮะกำลังเข้าแถวกันอยู่นั่งอยู่หน้าเสาธง
ก่อเหตุในขี่จักรยานยนต์เข้ามาก็ตกใจฮะวิ่งหลบหนีกันหมดตอนนั้น บางคนก็ลงทุ่งนาหลังอาคารไปก็มี
น้องบอกถ้าเกิดผู้ก่อเหตุยังไม่หยุดเนี่ยก็คงจะวิ่งหนีกันไปเรื่อย

ผู้ปกครองบอกว่าโรงเรียนเนี่ยมีปัญหาเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยมานานแล้ว
เลยอยากฝากให้แก้ไขหน่อย
คืออย่างตอนเช้าเนี่ยไม่มีครูมายืนดูอยู่หน้าโรงเรียนนะ
เพื่อป้องกันแบบบุคคลเข้าออกนะฮะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดูแลตรงนี้เพื่อความปลอดภัยของเด็กให้หน่อย
ก็ให้ดูคนที่เป็นโรคจิตปั่นป่วนหรือว่า ดูในหมู่บ้านว่ามีมีใครบ้าง
ก็ค่อยให้ ทางหมอทางอะไรค่อยดูแลไปรักษาด้วย

แต่มาตรการในโรงเรียนพ่ออยากให้มีมาตรการอย่างไรนะครับ
รั้วที่ว่ามันจะปงจะปีนกระโดดเข้ามานั่นมัน

ญาติของผู้ก่อเหตุบอกว่าตอนนี้นายเริงฤทธิ์ถูกคุมตัว ได้แล้วนะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ส่งไปโรงพยาบาลก่อนเพื่อบำบัดรักษานะฮะ
เนื่องจากเขามีการทางจิตประสาทพ่อกับแม่ไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาลนะครับ
โดยญาติบอกว่าตัวนายเริงฤทธิ์เคยไปทำงานต่างประเทศ
แล้วก็กลับมาแล้วก็บวชนะเมื่อสองปีก่อนศึกออกมาก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ
จนกระทั่งสองสามเดือนก่อนเนี่ยเริ่มมีอาการแปลกนะหงุดหงิดโมโหง่าย
พ่อกับแม่ก็คิดว่าเออมีอาการทางจิตอะไรหรือเปล่าก็พยายามพาไปรักษา
แต่เขาไม่ยอมไปโรงพยาบาล จนกระทั่งมีเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น
ขณะเดียวกันตำรวจสพคศบอกว่า
หลังจากคุมตัวนายเริงฤทธิ์ได้แล้วเนี่ยไปตรวจค้นในบ้านของเขาเนี่ย
เจออุปกรณ์เสพยาเสพติดนะฮะ นี่ไงคะ
แล้วก็มีผงยาเสพติดด้วย
ส่งตัวไปโรงพยาบาลไปตรวจหาสารเสพติด
เบื้องต้นไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่า
ถ้าไม่เสพยาแล้วจะไม่หลอนนะ
อันนี้คือหลอนแล้วก็คลั่งจากการไม่ได้เสพยา

ผมก็เคยคุยกับผู้ที่เขาเชี่ยวชาญแล้วก็ทำงานด้านนี้นะ

เขาบอกว่าไม่ได้หมายความว่าเสพแล้วจะหลอนอย่างเดียวนะฮะ

ไม่ได้เสพก็หลอนนะฮะการที่ไม่ได้เสพเนี่ยก็หลอนได้นะฮะ
มันขาดยาไงสารเคมีมันทำงานผิดปกติ

เพราะว่ามันเจออุปกรณ์เสพยาที่บ้านของเขาแล้วก็เจอแค่ผง